ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าเรียกใครว่าไอ้บ้ามันมีตัวอย่างเกิดขึ้นแล้ว
แล้วเกิดขึ้นจริงนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งไปเรียกผู้ชายอีกคนนึงว่าไอ้บ้า
ปรากฏว่าคนที่ถูกเรียกไอ้บ้าเขาไม่ชอบใจ
ไปเอาปืนมาตามยิงสองนัดโป้งโป้งตายคาที่
คุณคะนี่เกิดขึ้นจริงค่ะที่บางใหญ่นนทบุรีนะคะ
แล้วนี่คือจุดเกิดเหตุคือผู้ตายเนี่ยไปยืนรอซื้อก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวจุดนี้ค่ะแล้วคนก่อเหตุเอาปืนตามมายิงอะคุณ
ที่สุดแล้วนะคะตำรวจสภบางแม่นางก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้แหละค่ะไปพบผู้เสียชีวิตก็คือ
นายสุพศกุฎโตอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวตำบลบ้านใหญ่อำเภอบางใหญ่
จังหวัดนนทบุรีนะคะสภาพศพคือถูกอาวุธปืนเนี่ย
ยิงเข้าที่บริเวณใต้ราวนมขวาสองนัดตายคาที่ค่ะ
คนก่อเหตุก็คือนายประสิทธิ์ผิวผ่องอายุสี่สิบเจ็ดปี
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนตรงนั้นแป๊บหนึ่ง
แล้วหลบหนีไปอย่างลอยนวลเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
เราไปถามเมียผู้เสียชีวิตก็คือนางปรัฐวิชัยอายุห้าสิบสามปีค่ะ
บอกแบบนี้นะบอกว่าขอร้องวอนล่ะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัว
อยากให้ญาติของคนก่อเหตุออกมาแสดงความรับผิดชอบ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเธอเองก็สูญเสียสามี
และถือว่าก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย

ตายแบบไม่ได้บอกบอกหลานบอกลูก
เราไปเราเห็นก็นอนตาไม่หลับเราก็
ทำใจไม่ให้ป้านะกอดเขาตั้งจน กอดเขาดูเขาเหมือนคนนอนหลับ
ไม่มีเพื่อนคุยแล้วอยู่คนเดียวแล้ว

เราก็ต้องอยู่กับหลานไปสองคนอย่างนี้

มาคุยกับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวกันหน่อย

ชื่อว่านางยินพ่วงแพรคนที่เห็นเหตุการณ์

ขณะที่ผู้ตายก็คือนายสุพธกำลังยืนรอซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้น
จู่ก็ได้ยินเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นสองนัดโป้ง
ส่วนคนก่อเหตุเธอเห็นเลยนะว่าเป็นนายประสิทธิ์
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บเดินวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละสักพักหนึ่ง
แล้วก็หลบหนีไปเนี่ยนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
ฟังเสียงแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะ
ไปไหนต่อครับผม ไม่เขาไม่ทราบเหมือนกันเขาก็เดินมาที่กระพานเนี่ยค่ะเขาขึ้นมาบนกระพานแล้วเขาก็กลับบ้านเขาไป อาการเขาเหมือนคนคุ้มข้างเห็นว่าเขาเป็นคนมีอาการทางจิตอันนี้มีอาการคุ้มข้างอะไร
ก็ยายก็ไม่ทราบค่ะ เพราะว่ามันเราก็ไม่รู้เหตุการณ์เขาก็ต่างคนต่างอยู่ใช่
ก็ แม่ก็คิดว่า ตายก็คือตาย
คุณผู้ชมทีนี้ค่ำวันเดียวกันเนี่ยนะคะ
สุดท้ายแล้วหลังจากก่อเหตุแม้ว่ามือปืนจะหลบหนีไป
แต่ก็ไม่รอดจากฝีมือตำรวจนะคะ

คนก่อเหตุก็คือนายประสิทธิ์

หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บหลบหนีไปอยู่บ้านญาติในพื้นที่อำเภอบางใหญ่
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวปั๊บเลยค่ะ
สาเหตุก็ถามแล้วค่ะว่าทำเขาทำไมไปฆ่าไปแกล้งเขาทำไม

เคยมีปากเสียงกับผู้ตายช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ผู้ตายเนี่ย เรียกคนก่อเหตุหรือว่าคุณประสิทธิ์เนี่ยว่าไอ้บ้า
ก็เลยทำให้นายประสิทธิ์เก็บงำความแค้นนี้ไว้ตลอดเวลา
เพราะลึกแล้วตัวเองก็ไม่ชอบให้ใครมาเรียกว่าบ้า

สุดท้ายพอไปเจอนายสุพศยืนซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่

โทษนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นสิ่งที่นายประสิทธิ์ให้การกับตำรวจนะ
เห็นนายสุพศผู้ตายยืนซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่
นายประสิทธิ์เข้าไปพูดเลยบอกว่ากูรอมึงมานานแล้ว
ผู้ตายตอบกลับทันทีอย่ายิงผมเลย
พอสิ้นเสียงเท่านั้นแหละค่ะนายประสิทธิ์ไม่ฟังนะคะ

ชักปืนที่พกออกมาเนี่ยจ่อยิงผู้ตายไปที่หน้าอกสองนัดซ้อนแล้วก็หลบหนีไป
ทีนี้มันมีอะไรหรือเปล่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่า

นายประสิทธิ์ปรากฏว่ามือยิงมีอาการทางจิตประสาท
มีอาการทางประสาทจริงเคยรับการรักษาจริง
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นอาวุธปืนขนาดจุดสามแปด

เป็นมรดกของพ่อของพ่อนายประสิทธิ์ที่มอบให้ไว้
ตำรวจบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาแล้วค่ะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ความผิดเรื่องของอาวุธปืน
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุก็ยอมรับทุกข้อกล่าวหา
แต่ทีนี้ครอบครัวก็จะต้องหันกลับมาดูด้วยนะคะ

มีผู้ป่วยทางจิตแบบนี้เขาจะดูแลกันยังไง